มาดูเหตุการณ์สะเทือนขวัญสะเทือนขวัญไม่พอสะเทือนใจด้วยพี่ปุ้ยพี่เบิร์ต
โปรแกรมเมอร์คนหนึ่งเครียดเครียดเพราะว่าตกงานครับ
ก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกภรรยาเนี่ยเป็นคุณหมอด้วยนะ
ปรากฏวันนั้นกินข้าวกัน โดนภรรยา ต่อว่าด่าทอเรื่องการเลี้ยงลูก

โปรแกรมเมอร์สุดทนจริงเอาสากกระเบือทุบหัวภรรยาจนเสียชีวิต

แย่ไปกว่านั้นลูกเห็นด้วยฮะ

ลูกห้าขวบเห็นด้วยฮะโอ้โห
เหตุการณ์นี้มันเกิดในคลินิกเสริมความงามในซอยศรีบำเพ็ญแขวงทุ่งมหาเมฆ
เขตสาธรณ์ในกรุงเทพนี่เองคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจสอนอทุ่งมหาเมฆไปตรวจสอบ
เหตุก็เจอร่างของแพทย์หญิงนวพรมาลากร

แพทย์หญิงนวพรนอนฟุบอยู่แถวห้องครัวเลยครับ
สภาพศพคือศีรษะ
เขาถูกทุบด้วยของแข็งหนึ่งแผล
และโดนทุบที่ใบหน้าอีกสองแผล
ใกล้กันเจอสิ่งที่
เนี่ย สักครกหินเนี่ยนะคะ เออนั่นแหละโอ้โห

แล้วแตกด้วยทุบจนแตก
แล้วมีมีดปลายแหลมอีกเล่มหนึ่งด้วยครับ
คนก่อเหตุเป็นสามีผู้ตาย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

ไม่อยากให้ลูกมาเห็นตอนพ่อแม่ทะเลาะกัน
แต่ฝั่งภรรยายังเดินตามไปครับทั้งบ่นทั้งด่าไม่หยุดเลย
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของคนก่อเหตุนะ

เนี่ยคุณจุลพงศ์บอกภรรยาเนี่ยเดินตามมาขนาดเขาหนีแล้วนะ
หนีไปห้องครัวก็ยังตามมาบ่นตามมาด่าไม่หยุดเลย
เขาโมโหสิฟิลขาดสิงานก็เครียดไหนจะต้องมาโดนด่าเรื่องเลี้ยงลูกอีก
เกิดอารมณ์ชั่ววูบครับคว้าสากกระเบือหินทุบตีภรรยาอยู่หลายครั้งเลย
จนเลือดเนี่ยไหลท่วมร่างภรรยา
จังหวะนั้นคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่ว่ามันแย่อยู่แล้วแย่ลงไปอีกครับ
ลูกสาววัยห้าขวบเข้ามาพอดีเห็นหมดเลยฮะ ลูกสาวตะโกนเรียกพี่เลี้ยงให้เข้ามาช่วยหน่อยช่วยคุณแม่หน่อย อืม
แม่เนี่ยเลือดท่วมแล้ว ลูกสาวต้องไปตามพี่เลี้ยงเลย ใช่แล้วครับ
ฝั่งสามีตอนนั้นโกรธเลือดขึ้นหน้าพอลูกสาวตะโกนเรียกเรียกแม่บ้านมาเนี่ยเรียกพี่เลี้ยงมาเนี่ย
สามีได้สติเลยเห็นว่าสิ่งที่ทำลงไปก็คือตนเองทำร้ายเมียตัวเองครับ
เขารีบปั๊มหัวใจภรรยา แต่ไม่ทันแล้วฮะ ภรรยาเสียชีวิตครับ อ๋อ
ลองไปถามเพื่อนบ้านดูเขาเล่าแบบนี้ ผู้ตายเนี่ยนะที่เป็นแพทย์หญิงก็เป็นคนอัธยาศัยอัธยาศัยดีครับ
มักจะแวะมาพูดคุยกับเขาเป็นประจำเลย ส่วนสามีของผู้ตายเห็นว่าเป็นคนเก็บตัว
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเธอก็ไม่เห็นทั้งคู่ทะเลาะกันนะจนมาเกิดเหตุนี่แหละ
เบื้องต้นครับตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากับผู้ก่อเหตุ
ที่น่าสงสารที่สุดคือลูกสาวนี่แหละ
คุณแม่ก็ตายคุณพ่อก็น่าจะต้องติดคุกแล้วฮะ

แต่ว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคุณหมอใช่ไหมคะ
คุณปู่คุณพ่อและตัวคุณหมอ
ครอบครัวคุณหมอเลยล่ะ ค่ะ ครับ